คุณผู้ชมฮะเรื่องอุบัติเหตุเราก็ต้องระมัดระวังแยกนี้วัดใจแต่ละฝ่ายไม่เบรกจนกระทั่งเกิดการชนกันให้คุณผู้ชมไปดูนะฮะมอเตอร์ไซค์ขี่มาส่วนรถอีกคันมาทางแยกนะครับแล้วก็ชนมอเตอร์ไซค์ตัวกระเด็นลอยเลยนะฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะมองทันไหมฮะเหตุการณ์เร็วมากนะครับ
มอเตอร์ไซค์มานี่กระบะดำมาชนจนคนขี่มอเตอร์ไซค์
กระเด็นไปอัดกับรถกระบะคันสีขาวคุณผู้ชมฮะ
เลือดไหลนองพื้นครับเพราะว่าคนขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ศีรษะแตกเป็นแผลชะกันและท้ายที่สุดเสียชีวิตนะครับ
นี่กล้องวงจรปิดจับภาพได้เลยนะฮะบริเวณแยกที่ต้องวัดใจกัน
และแต่ละฝ่ายเนี่ยก็มาเร็วนะครับเกิดเหตุช่วงเย็นเมื่อวานนี้
บนถนนซอยเก้าสี่แยกสายสิบเอ็ดตำบลมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับ
คุณผู้ชมดูสิเลือดติดกระโปรงหน้ารถแล้วก็ติดขอบกันชนของรถกระบะคันนี้นะครับ
นั่นคือเลือดของผู้เสียชีวิตคนขี่มอเตอร์ไซค์นั่นเอง
กู้ภัยสว่างพรกุศลระยองจุดนิคมพัฒนารีบมาตรวจสอบนะครับ
ก็พบคนเจ็บเป็นชายนอนกองรวมอยู่ที่หน้ารถสีขาว
ทะเบียน หกกไก่คควาย แปดสามสี่หนึ่ง กรุงเทพมหานคร เลือดไหลนองพื้นนะครับ
กู้ภัยมาพบตอนที่เขาหมดสติมีบาดแผลชะกันตามร่างกาย
โดยเฉพาะศีรษะเร่งนำตัวในการส่งโรงพยาบาลนะครับ
แต่ปรากฏว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาล
ผู้ตายก็คือนายประวิทย์ทัศกิจอายุ สี่สิบ ปีเป็นนุ่มโรงงานนะครับ
ส่วนรถจักรยานยนต์ของเขาคือจักรยานยนต์ทะเบียน สามกไก่ออ่าง แปดหนึ่งเจ็ดห้า ชลบุรี

คู่กรณีเป็นรถกระบะคันสีดำนะครับ
พพทเก้าหนึ่งสองระยองจอดห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณยี่สิบเมตร
กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบนะฮะพบว่ารถกระบะสีดำมีรอยยุบ
ตรงประตูกับข้างรถด้านขวา
คนขับเป็นชายก็ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ

รอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่หลบหนีไปไหนนะครับ
ส่วนผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่ารถจักรยานยนต์ขับขี่มาทางถนนสาย สิบห้า
เพื่อมุ่งหน้าไปทางปากทางถนนซอยเก้านะครับ
ออกถนนสุขุมวิทย์พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ตรงนี้สี่แยกพอดิบพอดีเลยนะครับ

ขับมาตามถนนสายสิบเอ็ดด้วยความเร็วไม่เบรกฮะ
แล่นตัดสี่แยกแบบไม่ชะลอพุ่งชนรถจักรยานยนต์

ทำให้นายประวิทย์นั้นเสียชีวิตในที่สุดนะครับ ค่ะ
คันสีดำมันยังไง สีดำเข้ามาจากนู่น ตรงมาเลยเหมือนกัน เลยใส่เลย มันเร็วอะ
ค่อนข้างเร็ว คุณผู้ชมฮะชาวบ้านเนี่ยบอกว่าสี่แยกแห่งนี้นะโอ้โห

คนเจ็บคนตายกันทุกเดือนเลยนะครับ
ดังนั้นอยากให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือดูแล

แต่รถคันดำมาเร็วจริงนะคุณนะ
ถึงจุดที่เป็นแยกแล้วไม่เบรกเลยนะฮะ